อะสวัสดีนักข่าวทุกคนนะครับ
วันนี้ก็ขอต้อนรับสู่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ได้ข่าวจากคนไข้คนหนึ่ง
ซึ่งทุกคนให้ความสนใจมาก
ซึ่งคงจะมีคนสงสัยว่าทำไมคนไข้มาอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ภาพของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นโรงพยาบาลมะเร็ง

เราเป็นโรงพยาบาลทั่วไปละ

โรงเรียนแพทย์ ตอนนี้เราเป็นโรงเรียนแพทย์ละนะครับ
มีนักศึกษาแพทย์ มีนักศึกษาพยาบาลเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ก็มาพูดถึงคนไข้แล้วกันนะครับ
คนไข้ที่เราสนใจคือคุณ โจอี้บาซู
นะครับ ก็ ชื่อจริงก็คุณ คุณสุร สุรเดช
กรงูเหลือมโชคโชตินะครับ อายุ สี่สิบเก้า ปี
คนไข้จริงๆเนี่ยคนไข้ เป็นคนไข้ที่มีสิทธิ์ สามสิบบาทของโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา
คนไข้ เกิดเหตุเมื่อวันที่ สิบสาม สิบสาม เมษายนนะครับ
และอยู่ดีก็เสียงโทรศัพท์ก็หายไป
นะฮะแล้วก็มีการไปพบว่า

คนไข้ล้มไม่มีแรงอยู่นะครับ
ก็มีคนไปพบเสร็จก็นำไปส่งที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลแรกก็คือโรงพยาบาลนพรัตน์
แล้วก็ส่งต่อที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญา
เนื่องจากคนไข้มีสิทธิ์สามสิบบาทที่แพทย์บรรยายนะครับ
ก็คนไข้มาด้วยการแขนขาข้างขวาอ่อนแรง
พูดสื่อความหมายไม่ได้นะฮะ
แล้วก็สงสัยว่าจะมีสมอง ตายเฉียบพลันจากการขาดเลือดเลี้ยง
ก็ได้ดำเนินการรักษาตั้งแต่วันที่
ระหว่างการศึกษาก็เริ่มมีไข้ นะครับ
แล้วก็มีการรักษาโดยการให้ยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็มีการทำกายภาพบำบัดคนไข้ นะครับ
จนกระทั่งมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
นะครับ คนไข้ ก็มีมีมีแจ้งความต้องการ
จะย้ายมาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
แล้วก็เราก็ได้ติดต่อโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา
ให้ส่งตัวคนไข้มานะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
หลังจากที่คนไข้ย้ายมาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้ว
แรกรับคนไข้รู้สึกตัวดีพอสมควร

คุยพอรู้เรื่อง นะครับ
ก็พบว่าก็ยังมีสมอง ส่วนที่ตายข้างซ้ายอยู่
แล้วก็ได้รับให้การรักษาตอนนั้นไข้ก็เริ่มลงแล้ว
เรียบร้อยแล้วให้ยาฆ่าเชื้อต่อเหมือนกันนะครับ สำหรับการวางแผนการ
ก็จะเป็นเหมือนคนไข้ที่มีการเนื้อสมองตาย

ต้องรอดูว่าเขาจะมีอาการมากขึ้นน้อยลงอีกทีหนึ่ง
ก็ใช้ระยะเวลาทั้งหมดที่จะประเมินคนไข้ประมาณสามเดือน
ในช่วงนี้เราก็ดูอาการ
ต่อ นะฮะแล้วก็ให้ทำกายภาพ
ครับ แล้วก็ฟื้นฟูร่างกาย แล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่อไป
อันนี้ก็เป็นการอธิบายคร่าวๆของคนไข้
เดี๋ยวหมอจะเปิดโอกาสให้ถาม
นะครับเราจะมีหมอผู้ดูแลทั้งหมด
ทั้งทางด้านสมองนะครับ ทางด้านเชื้อ แล้วก็ทีมหมอกายภาพบำบัดมานะครับ
คือในเบื้องต้นนะคะ ในเบื้องต้นในที่นี้เนี่ย
คือคนไข้เป็นอาการของหลอดเลือดสมองขาดเลือด
หลอดเลือดสมองขาดเลือดเราก็ต้องหาสาเหตุว่า ขาดเลือดจากอะไร
ก็เห็นว่ามี เส้นเลือดสมองมีการขรุขระ
แล้วก็มีเรื่องของหลอดเลือดตีบจริงเนาะ
ในเบื้องต้นเนี่ยหาสาเหตุไปเพิ่มเติมคนไข้ก็มีภาวะไขมันสูง
ซึ่งก็จะสามารถอธิบายอาการได้ในส่วนหนึ่ง
แต่ว่าในภาวะอื่นๆเราคงจะต้องติดตามแล้วก็ดูอาการบวก
กับหาสาเหตุเพิ่มเติมกันต่อไปว่ามีอาการอื่นร่วมด้วยหรือเปล่าในตอน
ในเบื้องต้นก็คือมีภาวะสมองขาดเลือดจากหลอดเลือดสมองตีบ

ตอนนี้คืออาการของทุกคนก็คือเป็นอัมพาตใช่ไหมคะ คือ

แล้วก็เรื่องของการสื่อสาร
ตอนนี้ ตรงเนื้อสมองส่วนที่เสีย
ดังนั้นอาจจะ ยังสื่อสารได้ไม่ชัด
เจนนะคะ ก็คือจะเสียเรื่องของการควบคุมการพูด

นับตั้งแต่วันที่เข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์จนถึงวันนี้ค่ะ ถือว่าแนวโน้มการรักษาเป็นไปในทางที่ดีขึ้นไหมคะในตัวของคนไข้เองค่ะ
คือตั้งแต่เริ่มมาถึงที่เราคนไข้ก็มีอาการอ่อนแรงเท่านี้อยู่แล้วนะคะ
แล้วก็คืออาการอ่อนแรงเนี่ยค่ะก็คือยังคงเท่าเดิมนะคะ
แต่ว่าที่ดีขึ้นก็คือเรื่องของไข้ที่เริ่มลดลงแล้ว
ตอนนี้ก็คือไม่มีไข้แล้ว ส่วนอย่างอื่นเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้เจอภาวะแทรกซ้อนอะไรที่รุนแรงก็คืออาการค่อนข้างคงที่ค่ะ
ตั้งแต่วันศุกร์เนาะก็ประมาณ
ถึงสี่ วัน ณตอนนี้ก็คืออาการของเดิมก็คือเป็นอาการทางด้าน
หลอดเลือด ปกติก็เป็นน่าเป็นห่วงอยู่แล้ว แต่ว่าก็คือถือว่าอาการตรงนี้ตอนนี้ก็คือยังคงที่
เราก็ คงต้องดูแลในระยะยาวต่อไป
แล้วก็ในแง่ของที่จะดูแลต่อเนื่องคือเรื่องของสมองตอนนี้เราก็สังเกตอาการและอาการคงที่
เราก็จะเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูมากกว่าค่ะ
ฟื้นฟูในด้านของการทำกายภาพ การที่คนไข้ไม่สามารถขยับได้เนี่ย
ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องข้อติดหรืออะไรอย่างนี้
เราก็ต้องฟื้นฟูตรงนั้นเพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนตามมา
คืออันนี้หมอคงตอบไม่ได้ในในชัดเจนนะคะ คือคงดูในรายละเอียดแต่ละช่วงไปนะคะ
คือณภาวะตอนนี้ก็คือยังอยู่ในช่วงที่เพิ่งเป็น
แล้วก็ยังคงต้องรอดูว่าเขาจะสามารถฟื้นฟูสภาพได้มากน้อยแค่ไหน
ก็คือหนึ่งเป็นการรักษาที่คือความ
แต่ว่าแต่ว่าเราจะป้องกันไม่ให้เขาเป็นซ้ำยังไง แล้วก็จะฟื้นฟูเขายังไงมากกว่า
ในแง่นี้เราเราคงดูในแง่ของการรักษา แล้วก็แจ้งอาการของคนไข้เป็นเป็นเป็นเป็นในในด้านของการรักษามากกว่านะคะ
ตัวคนไข้ใช่ไหมคะก็ก็ให้ความร่วมมือค่ะ ใช้สิทธิ์ของเขาเห็นบอกว่าใช้สามสิบบาทอันนี้ใช้สิทธิ์อะไร ตกลง นะครับก็
ใช้สิทธิ์สามสิบบาทต่อได้ที่นี่ ก็มีใช้ค่าใช้จ่ายส่วนเกินนิดหน่อยนะ แต่ว่าสิทธิ์ตามมาเรียบร้อย สิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกโรคเหมือนเดิม แต่ที่บอกว่าต้องประเมินอาการประมาณสามเดือนนี่คือต้องอยู่ สามเดือน ต้องอยู่ที่ กลับบ้านได้ เนี่ย ไม่จำเป็นที่
ต้องอยู่โรงพยาบาลนานถึง สาม เดือนนะคะ เพราะว่าเมื่อคนไข้เนี่ยอาการเริ่มคงที่และไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไร โดยทั่วไปเราสามารถให้คนไข้กลับบ้านได้
ส่วนการฝึกกายภาพบำบัดเนี่ยเราก็สามารถที่จะนัดมาเป็นครั้งเพื่อที่จะฟื้นฟู แล้วก็ให้การบ้าน แล้วก็ให้กลับไปทำที่บ้าน
หรือว่าถ้าในบางรายถ้ามีภาวะแทรกซ้อนก็อาจจะอยู่
ต่อค่ะ คือตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่รอดูอาการแล้วก็หาสาเหตุค่ะ
การที่อยู่โรงพยาบาลนานๆก็จะมีปัญหาเรื่องการติดเชื้อ เนื่องจากว่าการอยู่โรงพยาบาลเราตามตามเหตุผลนะครับ
ถ้าอยู่นานๆเนี่ยโอกาสที่ติดเชื้อเชื้อในโรงพยาบาลจะเป็นเชื้อที่ค่อนข้างแรง นะกว่าที่อื่น
เพราะฉะนั้นเราจะแนะนำถ้าคนไข้สามารถกลับบ้านได้
อันนี้ในแง่จิตใจ คนไข้ที่อยู่ที่บ้านจะดีกว่าคนไข้ที่นอนโรงพยาบาลแน่นอน
มี activity มีอะไร นะก็เดี๋ยวก็ก็จะทำตามนั้นนะตามโปรโตคอลของเรานะ
คืออันนี้เราเราคงไม่ได้ลงไปในแง่รายละเอียดของสารเสพติดนะคะ
แต่หมายถึงว่า เราเราไม่ได้บอกว่าคนไข้คนนี้เกิดจากสารเสพติดหรือไม่ได้เกิดจากสารเสพติดอะไร
แต่ว่าในแง่ทั่วๆไปอะค่ะทุกทุกทุกโรคโรคโรคเนี้ยสามารถเกิดได้จากสาเหตุหลักๆหลายหลายสาเหตุอยู่แล้ว
เราคงต้อง ดูแลกันไปตามตามอาการที่เราตรวจพบอะค่ะ นะครับ
ประวัติส่วนที่อยู่แพทย์ปัญญาเนี่ยได้ประวัติว่ามีการสำลักนะครับ

แต่ว่าพอมาอยู่ที่จุฬาภรณ์เนี่ยเมื่อวานนะครับ

ก็ตอนนี้คนไข้ยังมีปัญหาในด้านของการควบคุมกล้ามเนื้อในการกลืนนะคะ
หมายถึงว่าพอเขาอ่อนแรงเนี่ยมันก็รวมถึงทางกล้ามเนื้อทางด้านแขนขาซีกขวา

ดังนั้นณตอนนี้ยังมีปัญหาที่ยังไม่สามารถกินได้ด้วยตนเองทางปาก
ก็คือให้อาหารทางสายอาหารอยู่นะคะ
ก็ สื่อสารอย่างง่ายๆได้แต่ว่ายังไม่ได้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็คืออันนี้คงต้องรอการฟื้นฟูนะคะ

แต่ว่าเขายังเสียในแง่ของด้านภาษาในการสื่อสารอยู่ค่ะ
ขาดเลือดก็เป็นอะไรที่อยู่ในภาวะฉุกเฉินที่ค่อนข้างวิกฤตอยู่แล้ว
แต่ว่าณอาการช่วงนี้ก็คือผ่านไประยะหนึ่งอาการเริ่มคงที่ค่ะ

ที่ชัดเจนไปจากโรงพยาบาลนะครับ

บอกไปละว่าที่นี่เราเราปรับปรุงเป็น

การดูแลคนไข้คุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ถ้ามีความคืบหน้ายังไง
จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งครับ
สองสาม เล็กมาถึงลูกมัน กล้องนี้นะคะ